ส่วนคดีนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วเช่นกัน
คดีที่จังหวัดพัทธลุงครับคุณผู้ชมครับโหดจริงนะฮะ
คดีที่ฆ่ามัดมือมัดเท้าแล้วเอาผ้าขาวม้าผูกคอ
ค่อยโยงค่อยโยงนะฮะแล้วก็ทิ้งทะเลไป
คือผู้ต้องหาเนี่ยจับได้แล้วครับปรากฏว่าคนที่ร่วมกันฆ่าเนี่ยเป็นญาติกันทั้งนั้นเลย
สาเหตุก็คือเขาทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของผู้ตายที่ไปทำร้ายไปด่าทอ
ย่าของเขาเองอะฮะญาติของเขาเองอายุ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วอ้าว ไปชมครับ ค่ะ อืม
ในคลิปนี้เป็นใครกันบ้าง อารมณ์เป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่นายสมเกียรติวรพันธ์ผู้สั่งเสียลูกสาวที่มาร้องกอดขาอยู่ไม่ยอมปล่อย
หลังจากนายสมเกียจนะครับตกเป็นผู้ต้องหาฆ่านายวรวิทย์ช่วยมากหรือว่าบ่าวอายุสามสิบสองปี
ถูกมัดมือมัดเท้าแล้วโยนศพทิ้งทะเลครับ แม้ว่านายสมเกียจพยายามจะบอกลูกสาวว่าเดี๋ยวพ่อกลับมานะ
แป๊บเดียวแต่ลูกสาวก็ยังร้องไห้อยู่จากนั้นนายสมเกียจก็หันไปคุยกับลูกชายนะครับ
ที่อยู่บริเวณนั้นนะฮะบอกว่าดูน้องด้วยนะ คุณผู้ชมครับคดีนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาสี่คนได้
คือ นายวรากร ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย เป็นคนที่ทะเลาะและชกต่อยกับผู้ตายครับ
คนแรกลูกพี่ลูกน้อง คนที่สองนายวีระเดช นะครับ
วีรเดชช่วยมากเป็นน้าของผู้ตายทำร้ายร่างกายมัดมือมัดเท้ายนร่างทิ้งทะเล
ซึ่งนายวีรเดชเพิ่งจะพักโทษจากคดียาเสพติดมา ยังใส่กำไล อี เอ็ม อยู่ด้วยซ้ำ ค่ะ
สาม นายสมเกียจช่วยมากคนนี้เป็นน้าเขยของผู้ตายครับ
คนนี้เนี่ยเขาร่วมกันทำร้ายร่างกายมัดมือมัดเท้า
ไอ้การมัดมือมัดเท้าเนี่ยมันต้องจับกันหลายคนนะฮะ
สี่นายสมคิดช่วยมากลุงของผู้ตายเป็นคนขับรถเอาร่างไปโยนทิ้งทะเลครับ
ทั้งสี่คนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาตนเขาทนพฤติกรรมนะฮะ
อันก้าวร้าวแล้วก็อารวาสทำร้าย ยายของในบ่าวไม่ไหว
ทั้งหมดเป็นญาติกันทั้งนั้นเลยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นน้าเป็นน้าเขยเป็นลุงครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะครับในบ่าวเนี่ยทะเลาะแล้วก็คว่างปลาข้าวของ
แล้วก็ด่าทอยายพาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีคือเป็นแม่ของนายวรากร
จนนายวรากรบอกทนไม่ไหวแล้วนะฮะเข้าไปช่วยแม่แล้วก็ต่อยกับนายบ่าว นะครับ
จากนั้นนายสมเกียจและนายวีรเดชเนี่ยเข้าไปแล้วก็จับในบ่าว
ช่วยกันมัดมือมัดเท้า แล้วก็โทรหานายสมคิดบอกเอารถมารับหน่อยสิ
จากนั้นก็ช่วยกันเอาร่างผู้ตายขึ้นรถครับขับไปที่สะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
จากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันคุณผู้ชมฮะ
จะเอาศพลงจากสะพานเขาใช้วิธีนี้ครับ ช่วยกันมัดคอผู้ตาย นะครับ
แล้วค่อยๆหย่อนหย่อนหย่อนลงไป ลงทะเล พลตำรวจตรีวราเดชาพินันท
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับคุมตัวนายสมคิด
แล้วก็นายวีรเดชคนก่อเหตุไปที่สะพานเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชี้จุดเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นคนเอาผู้ตายมาทิ้งทะเล
สมคิตเล่าบอกว่าขับรถออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ
มาวนหาจุดที่จะทิ้งหลาน
โดยขับไปเรื่อยไม่ได้วางแผนกันมาก่อนหรอกนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ตอนที่พามานั่นน่ะนะ
หลานชายเนี่ยตายไปแล้วหรือยัง
ขณะที่นายวีรเดชยอมรับว่าแต่ละคนนะฮะ
แต่ละวันเนี่ยในบ่าวเนี่ยนะ
แล้วล่าสุดที่ทนไม่ได้คือด่าแล้วก็ทำร้ายยายพา
ซึ่งยายพาเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ดเป็นโรคหัวใจนะครับ
แล้วก็ยังปลาข้าวของใส่ลูกใส่หลานทนไม่ไหวแล้วเขาบอกแบบนั้น
ทั้งสี่คนถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ส่วนนายสมเกียจนายวรากรและนายวีรเดช
ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับก็คือข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ขณะที่นายสมคิดนะครับเจ้าของรถและนายวีระเดชเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพครับ
นั่นคือทั้งหมดที่เป็นญาติกัน แล้วก็ฆ่าญาติกันเองครับ ครับ